คุณผู้ชมคะสวยงามอลังการวิจิตรการตามมากค่ะ
ดูความงดงามของสถาปัตยกรรมสิคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นด้านในที่ประดับประดาด้วยกระจก
บอกเล่าเรื่องราวของคริสตศาสนา
หรือว่าจะเป็นด้านนอกที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบฟื้นฟูคลาสสิก
งดงามจนดาวบอกไม่ถูกแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากความสวยงามอลังการของโบสถ์ซังตาครูสแห่งนี้แล้วนะคะ
โบสถ์แห่งนี้ยังมีสิ่งที่คุณต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนด้วย

สวัสดีค่ะคุณลุง นี่คือคุณลุงก๋อย คุณลุงก๋อยนี่แหละ
จะพาดาวไปดูสิ่งที่คุณผู้ชมจะไม่เคยเห็นที่ไหนอย่างแน่นอน
ไปเลยค่ะคุณลุงครับ โอ้โหคุณผู้ชมมาถึงชั้นบนแล้วเริ่มเจออะไรบางอย่างแล้วค่ะนี่อะไรคะคุณลุง แป้นคีย์บอร์ดสำหรับตีระฆังเป็นโน้ตเพลงนะฮะ หนูเห็นระฆังอันเล็กๆหลายอันแสดงว่าหนึ่งแป้นแทนหนึ่งตัวโน้ตประมาณนี้ใช่ไหมคะ คุณลุงคะเห็นระฆัง ใช่ครับ
คุณลุงคะระคังกระยองเนี่ยใช้ในโอกาสไหนบ้างคะ?
ส่วนใหญ่จะใช้เฉพาะเทศกาลพิเศษหรือวันฉลองพิเศษอะไรเงี้ย
ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ที่ชุมชนกุฎีจีนแห่งนี้
นอกจากระคังกริยงที่เป็นที่สุดแล้วเนี่ยยังมีอีกนะ

ร้านปิดแวะมาใหม่นะ
แค่นี้ร้านก็เปิดแล้วไม่เห็นยากเลย

พี่แตนอยู่ค่ะ ตามไลน์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองนะคะ

เป็นเมนูพิเศษที่พี่แตนยังไม่เคยทำออกรายการไหนเลย

ที่กับพี่แตนแสนสวย Salt Cod Cake ค่ะ
Southport Cake แล้วอยากทำแล้วค่ะเชิญ ค่ะ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยกิน ไม่เคยลอง
เมนูโปรตุเกสค่ะที่ขาดไม่ได้ค่ะน้องดาว

ค่ะ อันนี้ใบใบ bay leaf ค่ะเครื่อง

ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมสับนะคะ
ค่ะ หอมหัวใหญ่ อันนี้พริก
แดงจินดา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกปาปริก้าพริก ไทยเกลือนะคะ ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ค่ะปลาคอสค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่ง
อันนี้เลมอนถูกต้องค่ะ และไข่อ่าทีนี้เราจะต้องมีการผัดค่ะ
ของดาเอาหอมมาใช่ ตามด้วยใบ bay leaf ค่ะ พริกบ้านเฮา
หรือว่าพริกบ้านเขาแต่ต้องผัดแทนพี่แล้วเนี่ยให้ พี่ผัดอยู่คนเดียวเลยได้ค่ะ
อ่า เราก็จะผัดนะคะ อ่าอ่าอ่าอ่าถูกต้องค่ะ

แล้วคุณลูกค้าจะได้มาที่บ้านพี่แตนเยอะๆมาเที่ยวชุมชนเยอะๆนะคะ

ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะพี่แต

ว้าว คุณผู้ชมเต็มโต๊ะไปหมดเลยอลังการบานตะไทยขนาดหนาด

เอาเก้าอี้อยู่อยู่นี่ค่ะ

นี่ค่ะ Salt Cod Cake

ใช่ค่ะ แล้วเวลาทานก็ต้องใช้เลมอนเนี่ย
ราดไปบนตัว salt cloud cake นะคะ

คุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อ
โซคอตเค้กกับกาเล้าหรือลาเต้

คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอ๊ะ ทอดทอด

ทอดฉัน ทอดมันไม่ทอดฉัน
ที่ไหนไม่เคยเห็นที่นี่ที่แรก

อันนี้เรียกว่ากระทงทองไส้สัพพแยก
อ้าปากกว้างเข้าจอไม่เหมาะขออนุญาต
ไหนว่าไม่เหมาะไงคะน้องดาว
เอ้ายังจะตามมาอีก

อันนี้หมูแซลโมนะคะน้องดา

ยังไงก็ตามคุณผู้ชมที่อยากมานะอย่าลืมนะคะกริ้งกรังมาก่อน
โทรมาหาพี่แตนก่อนค่ะแล้ววันนี้อิ่มใจแล้วอิ่มท้องด้วย
ขอบคุณพี่แตนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชม มาเที่ยวที่ชุมชนกุฎีจีน อิ่มจุก อิ่มใจจริงๆค่ะ
แล้วเทปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน พลาดไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเจอกันในเทปหน้าค่ะ วันนี้ สวัสดีสวีดัสค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ